ไปดูเรื่องราวของการเตือนภัยกันหน่อยนะครับระวังภัยกัน
เอาง่ายๆนะ มือถือ อืม
คือเวลาเราไปไหนต่อไหนหรือว่าไปร้านอาหารบางทีเราก็ชอบควักมันออกมา
แล้วก็วางไว้ตามโต๊ะตามนู่นตามนี่

เราเดินไปเข้าห้องนงห้องน้ำทิ้งเอาไว้แป๊บเดียว
อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของมิจฉาชีพอย่างเช่นที่จังหวัดชนบุรี

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูซอย๑๒
หนองข้างคอกนั่นแหละอยู่แถวหมู่หกตะบนหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปเรื่อยนะครับจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีแดงมาพร้อมกับชายหนุ่มเสื้อสีขาว
เดินเข้ามาในร้านสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดินตรงไปที่โต๊ะริมสุดเลย
ไกลนี่อาจจะมองไม่ชัดนะสำหรับมุมนี้ของกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวจะไปดูอีกมุมหนึ่งนะฮะคือลูกจ้างสาวคนหนึ่งเขานั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ด้วยความที่ว่าเธอจะไปเข้าห้องน้ำก็เลยวางโทรศัพท์มือถือเอาไว้กะไปแป๊บเดียว
พอวางเอาไว้ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีแดงเดินมานั่งทันทีตรงนั้นแล้วก็มีท่าที มองซ้ายมองขวา
แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือไปเลย หยิบแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงคือไม่แน่ใจอาจจะนั่งทับก็ได้
เราลองดูไปด้วยกันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ลองพิจารณากันดูว่าเธอทำแบบไหนกันแน่
แล้วก็พอเธอจัดการกับมือถือเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีผู้ชายเสื้อสีขาวทำทีว่าเดินมาคุยด้วยแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็ดื่มน้ำอะไรตรงนั้น คือทำทีไม่ให้มีพิรุธอะ
ผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนี้นะครับได้ทีหยิบมือถือมากดอีกสักพักหนึ่งด้วยลักษณะจะเป็นการตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อย่างนั้นก็ได้นะครับพอกดกดมือถือสักพักก็ลุกเดินออกจากร้าน
แล้วไปที่รถกระบะที่จอดไว้หน้าร้านทันทีคาดว่าน่าจะเอาโทรศัพท์มือถือไปนั่นแหละครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะดูสิพอหลังจากนั้นเธอก็เดินกลับเข้ามาในร้านปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ คือแบบทำตัวเนียนเลยอะ
หลังเกิดเหตุนะครับผู้สื่อข่าวของเราไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุตรงนี้
ไปพบกับนายนิรุธเรืองจันทร์เจ้าของร้านและนางสาวอ้อยซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ
นางสาวอ้อยเนี่ยเป็นผู้เสียหายแล้วก็เป็นลูกจ้างสาวของร้านแห่งนี้
ก็พาไปดูจุดต่างภายในร้านนั่นแหละทั้งโต๊ะที่นั่งห้องน้ำอะไรแบบนี้
แล้วก็นางสาวอ้อยก็เล่าให้ฟังนะแบบว่าน้ำตาไหลอันนี้น่าเห็นใจจริง
บอกว่าโทรศัพท์มือถือที่เธอโดนขโมยไปเนี่ย เธอเก็บเงินนะ
จากน้ำพักน้ำแรงของเธออยู่นานกว่าจะซื้อเครื่องนั้นมาได้
เสียใจมากเลยนะครับไปลองฟังเสียงเจ้าของโทรศัพท์มือถือกันหน่อยครับ
พ่อแม่ญาติใช่ไหม เสียดายเนาะ มีหมดเลยค่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ อืม เพื่อเก็บเงินได้ สี่พันสอง แพงมากนะ โอ้เห็นใจเขาอะ เอาจริงๆก็แพง แพงนะ เขาสี่พันคุณผู้ชมบางคนก็ไม่ได้หาง่ายๆนะต้องทำงานเป็นเดือนเลยนะ สำหรับผมก็ว่าแพงเหมือนกัน จริงเอาก็เห็นแล้ว น่าเห็นใจนะคุณผู้ชมนะ แพงนะ
เอาล่ะแล้วก็ยังฝากไปอีกนะเขาบอกว่า อยากจะฝากไปยังผู้ก่อเหตุ
หากเอาโทรศัพท์มือถือมาคืนก็จะไม่เอาความนะแต่ถ้าไม่มาเอามาคืน
แล้วก็จะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีอย่างแน่นอนเพราะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เห็นหน้าชัดเจนรวมไปถึงทะเบียนรถอันนี้ก็ทราบแล้วด้วย
เพราะไปขอดูกล้องวงจรปิดจากพื้นที่ใกล้เคียง
เอาล่ะถ้าคุณเป็นคนที่ทำแล้วได้ดูข่าวนี้อยู่เอาไปคืนเถอะครับ
น่าเห็นใจเขาจริงนะ แต่ก็ฝากเตือนภัยกัน ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเรื่องจริงเวลาเราวางโทรศัพท์มือถือล่อตาล่อใจ
แล้วคุณเดินไปนี่ไปไหนทิ้งเอาไว้แวบเดียวจริง

คุณไม่ได้เดินกันไปแต่คุณเผลอ
ก็มีมิจฉาชีพมาหยิบไปได้เหมือนกันนะต้องระมัด